ทีนี้คุณผู้ชม ยังอยู่กันบนถนนค่ะ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นคือฝนน่ะที่ผ่านมามันก็ยังมีตกใช่ไหมครับครับ
แล้วจะให้ดูอุบัติเหตุนี้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะถนนลื่นด้วย
แต่บางคนก็บอกว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะคันที่ติดกล้องหรือเปล่า
คุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะ
โอ้โห โอ้โหดูสิคุณคือกลายเป็นเสียจังหวะแล้วก็ไปเลยอะ

ไม่อยู่จริงนะคุณคือผมว่าหลายปัจจัย
ถนนลื่นด้วยหนึ่งสองเขาขับแซงกระทันหัน

เซไปแบบนี้ค่ะคลิปนี้จริงความยาวไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะ
จริงถ้าเกิดคลิปเต็มเนี่ยมันจะเห็นจังหวะของกระบะตู้ทึบคันนี้ค่ะ
เขาพยายามคือเขาอยู่เลนส์ฝั่งซ้าย
เขาพยายามจะเข้ามาเลนกลางแล้วก็ติดรถคันหน้า
อันนั้นจังหวะหนึ่งแล้วนะคือเหมือนกับจะแซงรถคันที่ติดกล้อง
แต่ว่ายังแซงไม่ได้เพราะว่าติดเก๋งคันหน้านี้อยู่
สักพักนึงขับมาเรื่อยอีก
กระบะตู้ทึบเนี่ยพยายามจะแซงรถคันที่ติดกล้อง
เข้ามาทางขวาสุดแล้วจังหวะนี้ค่ะถนนลื่นด้วย
แล้วมันก็เสียการควบคุมก็เลยกลายเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแบบนี้
ตรงนี้เนี่ยนะคะอยู่ใต้ถนนตรงใต้ทางคู่ขนานลอยฟ้าธนบุรี
ไม่ทราบว่าคุณพี่จะรีบไปไหนสรุปคุ้มไหมกับความเสียหายที่เกิดขึ้น
แต่คนไปคอมเมนต์เยอะนะคุณคนคอมเมนต์เป็นพันเลย
เขาบอกว่าจริงนอกจากฝนตกถนนลื่นแล้ว
สาเหตุมาจากรถคันที่ติดกล้องหน้ารถนี่แหละ
นี่คุณขับช้านี่ คุณขับช้าแล้วคุณแช่ขวาครับ
ดูสิคุณขับช้ากว่าเลนกลางด้วยซ้ำ

เยอะเลยก็กลายเป็นว่า
คันที่ติดกล้องเนี่ยก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะเหมือนกันนะคะ
น่ากลัวนะคุณนะนะครับ